ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรัก การงานกิจกรรมจิตอาสา
การเดินทางจะพาให้พบรักคนถูกใจ
คนมีคู่ที่อยู่ห่างไกลจะได้กลับมาใกล้ชิดกัน
สุขภาพจะเจ็บป่วยเล็กน้อยจากอากาศแปรปรวน
ระวังอุบัติเหตุร้ายแรงช่วงบ่ายถึงค่ำในป่าดงพงทึบ
ถ้ำหุบเขาที่อยู่ของช้าง การเงินอยู่ในเกณฑ์มีเงินผ่านมือตลอด
แต่ได้มามากก็จ่ายออกมากเพราะใจกว้าง
จะดวงดีมีลาบผลเป็นของมีค่าการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง
แต่ถ้ารับผิดชอบหน้าที่เกี่ยวกับเอกสารขออย่าเพิ่งรับ
เลื่อนได้เลื่อนไปก่อนธุรกิจขนส่งซื้อขายผ่านเน็ตก้าวหน้าด้วยดี
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์